กันที่พิธีสวดอภิษฐรรมศพของคุณอาสามโทนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่วัดนวลจันทร์นะคะ
ซึ่งก็ยังมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อะไรกันอย่างคับข้างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวงสามโทนอาธงชัยอาบุ๋มบิ๋มเพื่อนๆที่เดินทางมาให้กำลังใจภรรยาอาถนอม
รวมไปถึงเพื่อนนักแสดงเพื่อนรุ่นน้องที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณในค่ำคืนสุดท้าย
ต้องบอกว่ามีคนรักและอะไรต่อการจากไปในครั้งนี้มากจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนมาร่วมส่งอาถนอมกันจนล้นสาราเลยล่ะค่ะ
ด้านเพื่อนร่วมวงการนะคะได้เผยถึงความรู้สึกและความทรงจำที่ยังคงระลึกถึงคุณอาถนอม

ที่ถ่ายทอดออกมาอย่างหาตัวจับได้ยาก

ที่ทำให้สถานที่นั้นมีแต่ความสุข
เป็นสิ่งที่เพื่อนร่วมวงการอยากจะถนอมเอาไว้
ไปจนถึงคนรุ่นหลังกันเลยล่ะค่ะ
บทละครที่เขาได้รับเนี่ยมันหาตัวแสดงแบบนี้ค่อนข้างยาก
มันมีความน่ารักมันมีความมันมีเสน่ห์
วันนี้ก็มาได้ร่วมแสดงความอาลัย

แล้วก็คิดว่าเขาก็คงได้ทิ้งสิ่งดีงามเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อย

เป็นรุ่นพี่ที่เคารพรักอีกท่านหนึ่งนะครับ
ที่จากไปก่อนวัยอันสมควร นะครับ
ก็ รักแล้วก็อาลัยครับ แกมาถึงที่สุดของศิลปิน นักร้องนักแสดง แกเปรียบเสมือน
แล้วก็เสียงหัวเราะไม่ว่าจะหน้ากล้องหลังกล้องอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่า เราเสียดายเราจะต้องจดจำความ ความน่ารัก
ความวางตัวง่ายๆแล้วก็เวลาทำงานนั้น
เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพความตั้งใจสูง
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจดจำเอาไว้เลยครับ
ถึงแม้ว่าตัวจะจากไปแต่ก็ยังมีความทรงจำดี
ให้เพื่อนในวงการบันเทิงได้ระลึกถึงนะคะ
แอนนี่บลูคที่เคยมีผลงานภาพยนตร์ร่วมกับคุณอาถนอมคือเรื่อง
หรอยจังเจ้านับว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของคุณอาถนอมนะคะ
นี่เนี่ยเล่าว่าตอนนั้นเล่นเป็นแม่ของนางเอก
ส่วนอาถนอมเนี่ยเล่นเป็นพ่อของนางเอก
ช่วงเวลาที่ร่วมงานกับคุณอาในกองถ่ายมีแต่ความสุขความสนุกสนานและไม่เครียด
เพราะด้วยความที่คุณอาเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
และยังเป็นคนเมืองเหมือนกันด้วยก็คือเป็นคนเหนือเหมือนกัน
ฉันขอพูดเป็นภาษาเหนือเลยแล้วกันนะคะ อืม
อันนี้เนี่ยบอกว่าอยู่จังหวัดลำปาง คุณอาเนี่ยอยู่จังหวัดแปร่
เวลาปะกันในกล่องทายเนี่ยโอ้ อู้กำเมืองกันจนมีไผ่อู้ตัวเลยอะ
ซึ่งแอนนี่นะคะบอกว่ามีสิ่งที่ยังค้างอยู่ในใจที่ไม่ทราบมาก่อนนะคะว่าคุณอาเนี่ยป่วย
แล้วก็ยังไม่ได้ไปเจอคุณอาก่อนจะถึงวาระสุดท้ายในชีวิต
แต่ว่าแอนนี่บอกว่าจะไม่ลืมคำสอนดีของคุณอาถนอม
และยังฝากถึงแกแบบอารมณ์ดีอีกด้วย
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ
ไม่เอาหาห้องเนอร์เอาเหล็กสามตัวมือนอกห้องล่า
ก็เมื่อกี้ก็คุยข้างหน้าแกก็บอกว่าเออได้คุยกับพี่เขาแล้วค่ะ
ก็บอกว่าแกก่อนที่แกจะไปก็ยิ้มแล้วก็มียิ้มมีรอยยิ้มบนปากมุมปากค่ะก็
ก็ตอนนี้พี่เขาก็คงกำลังมีความสุขกำลังยิ้มอยู่ค่ะตาแอนบ่นอะไรเงี้ย
ก็จะได้ยินคำนึงเสมอว่าขอโทษนะคะแบบโอ๊ตเอาอีกอย่างเงี้ย
มันเป็นภาษาเหนือแปลว่าเอออดทนเอานะน้องอย่างนี้
วันนี้ร้อนจังเลยวันนี้แบบเออเจ็บปวดหัวอะไรอย่างนี้
อ๊ตเอาอีโอ๊ตเอาอีแบบนี้ก็จะทำให้เราแบบหัวเราะ
แล้วก็มีอารมณ์ดีมีความสุขในการทำงานค่ะ
นี่ก็คือคำสอนนะอดเอาอีอดเอาแปลว่าแบบให้อดทนนะอดทนอีกนิดนึงนะนะส่วนพี่แอน
นี่เนี่ยก็ได้ไปขอคุณอาถนอมด้วยบอกขอเลขสามตัวขอเลขสามตัวจิ้มอ๋อนะคุณผู้ชม อะสำหรับพิธีในวันนี้นะคะ ค่ะ
ก็จะเป็นพิธีชาปนกิจศพนะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ที่วัดนวลจันทร์ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณอาถนอมมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยบ้านเราเลยก็ว่าได้ค่ะ